พี่สาวไปฉีดวัคซีนแอสตราเซเนก้ามากลับมาหมดสติ
อาการโคม่าตอนนี้เป็นตายเท่ากัน เออนี่แหละฮะ ค่ะ
นางสาวอรไทยเวลาแจ้งเธอเป็นแม่ค้าขายส้มตำนะครับ
บอกว่าวันที่สามสิงหาคมที่ผ่านมา
พี่สาวคือนางพัชรินเอิบอาบอายุสี่สิบเจ็ดปีนะครับ
คือเธอพาเนี่ยนะฮะไปตรวจดวงตาที่โรงพยาบาลศิริราช

ใครต้องการฉีดวัคซีนแอสต้าเซเนก้า
สามารถลงชื่อเข้ารับวัคซีนได้นะ
พี่สาวที่ไปด้วยก็ลงชื่อจะฉีดนะฮะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ซักประวัติและสอบถามถึงโรคประจำตัว
คือพี่สาวเธอเนี่ยเบาหวานความดันเบาหวานความดันสูง
หลังจากฉีดวัคซีนไปก็ยังไม่มีอาการแพ้อะไรนะ
ต่อมาวันที่สี่สิงหาคมครับคุณผู้ชมครับ
พี่สาวมีอาการหน้ามืดอาเจียนนะครับ
ร่างกายซีกซ้ายไม่มีแรงปากเบี้ยวผู้ติดอ่าง
จึงรีบพาตัวส่งที่โรงพยาบาลบางบัวทอง
แล้วก็ติดต่อไปยังโรงพยาบาลสิริราช
ซึ่งได้นำรถสแกนสมองเคลื่อนที่มาตรวจหาสาเหตุ
พบว่าเส้นเลือดในสมองตีบครับ
หมอใส่เครื่องช่วยหายใจให้แต่ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นนะ
พี่สาวเกิดหมดสติครับแล้วอาการไม่ค่อยดีนะครับ

ต้องถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
ซึ่งหมอระบุว่าพี่สาวมีอาการหัวใจโตน้ำท่วมปอด
เส้นเลือดในสมองตีบเป็นตายเท่ากัน
แล้วก็ส่งตัวพี่สาวมาช้าเกินไปขอให้ญาติญาติทำใจ
ทำให้เธอคาใจแหละทีนี้ย้อนมาคิดเลย
พี่สาวมีอาการซุดแบบนี้ส่วนตัวเธอเชื่อว่า
น่าจะเป็นเพราะฉีดแอสต้าเซเนก้าหรือเปล่า
ขณะนี้ยื่นเรื่องร้องเรียนไปที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ

แล้วก็ครอบครัวเนี่ยตอนนี้เครียดมากไม่รู้จะทำยังไงกันต่อไป
ก็เลยได้แต่ทำบุญทำอาหารแจกชาวบ้านในวันแม่แห่งชาติ
ชุดเพื่อจะหวังว่าผลบุญเนี่ย
จะช่วยพี่สาวหายจากอาการป่วยกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ
ก็นี่คือข่าวที่อยู่ในความสงสัย
ว่าอาการต่างที่มันเกิดขึ้น
หรือการเสียชีวิตที่เกิดขึ้นมันเกิดจากวัคซีนหรือไม่
ยังไม่มีใครวิเคราะห์ออกมาอย่างชัดเจน
สักกรณีเดียวนะก่อน เชิญต่อที่หน้า ใช่